พนันออนไลน์ในบ้านเราเนี่ยมีคนใหญ่คนโตไปเกี่ยวข้อง

จนกระทั่งมีดาราสาวคุณดิวอริสรา
ก็ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่า
มีพี่น้องสี่บ่อใบไม้เนี่ย

มีปฏิบัติการทลายรังมาเก๊าแปดแปดแปด
แล้วจับได้แล้วเบื้องต้นหนึ่งคนครับ

ภาพมุมสูงที่เห็นนี่เป็นภาพจากโดรน
ในปฏิบัติการยุทธการทลายรัง

ตำรวจนำหมายค้นปิดล้อมตรวจค้น แปด จุด

ก็จะมีจุดต่างตามพิกัดเป้าหมายเอาไว้
รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีเอาผิด

เป็นบ้านหรูเลยคุณผู้ชมพี่มิ้วฮะ
อยู่แถวย่านปักเกร็ดนนทบุรี

คือเห็นจากข้างนอกก็รู้ว่าบ้านนี้แพง

เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักของ
นายนัทพงศ์รชินลาหรือว่าซิโก้

จัดให้มีการเล่นพนันและร่วมกันฟอกเงิน

ซึ่งทำหน้าที่ด้านการเงินการธนาคารนะครับ
และรวบรวมโพยพนันในเว็บมาเก๊าแปดแปดแปด
แต่ปรากฏว่าซิโก้ไม่อยู่บ้าน
ตอนที่ไปค้นที่ย่านปักเกร็ดนนทบุรีครับ
ก็มีการประสานและกระจายการตรวจค้น
ปรากฏว่าไปจับกลุ่มตัวนายซิโก้ได้ที่คอนโดมิเนียม

ถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ย้อนไปครับ

คุณดิวอริสรานักแสดงสาวโพสต์เฟซบุ๊กตอนนั้น
บอกว่าเว็บพนันมาเก้าแปดแปดแปดเนี่ย
เป็นเว็บของพี่น้องสี่คนชื่อย่อตัวบอใบไม้
คือเหมือนกับชี้เป้าให้ตำรวจไปตรวจสอบและขยายผลนะฮะ
แล้วคุณดิวก็ออกมาบอกอีกว่าเจตนาในการออกมาโพสต์เนี่ยคือ
เรื่องอะไรที่ผิดปล่อยผ่านไปไม่ได้ ค่ะ
คือยังคงเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย

คนก็ไปตรวจสอบขยายผลว่าเอ๊ะ
พี่น้องสี่คนชื่อย่อบ่อใบไม้เนี่ย
หนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นแฟนเก่าคุณดิวด้วยใช่ไหม

อีกจุดหนึ่งที่ตำรวจไปตรวจค้นก็คือบ้านหลังหนึ่ง

จุดนี้เป็นบ้านของนายนพนัทสังคทรัพย
หรือว่าในมายอายุสามสิบเอ็ดปี
ปรากฏว่าตรวจสอบในบ้านไปเจอข้าวของหลายอย่าง

ข้อมูลเนี่ยเห็นบอกว่าในมายเนี่ยน่าจะเป็นคนจัดการเรื่องเงินให้กับกลุ่มสี่พี่น้องบอใบไม้

ไปเจอปืนสองกระบอกและเครื่องกระสุน

กระเป๋าแบรนดเนมคุณผู้ชมพี่มิ้วอยู่ในตู้กระจก

ใบละเป็นแสนใบละเป็นล้านครับเยอะมาก
มีตุ๊กตาแบรบริกเป็นสิบตัว
ตัวหนึ่งก็ แพงใช่ไหม แพง ใช่
หลักหมื่นบางตัวก็แพงกว่านั้นอีกนะครับ
แล้วก็ไปเจอสมุดบัญชีธนาคารเอกสารรายรับรายจ่าย
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงระหว่างนายนพนัท
ก็คือตัวของในมายกับในบอสอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นพี่ชายคนรองของกลุ่มสี่บ่อใบไม้
เจ้าหน้าที่ก็ยึดทั้งหมดเอาไว้เพื่อจะตรวจสอบต่อไปนะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศตอนที่ไปตรวจเจอเอกสาร
เอามารวมไว้เป็นกองแบบนี้นะฮะ
ข้อมูลจากการสืบสวนสอบสวนทราบว่าในมาย
เขาเดินทางไปที่ฮ่องกงกับครอบครัวก่อนหน้านี้

ก็คาดว่าอาจจะไปกบดานตั้งหลักกับกลุ่มสี่พี่น้องบ่อใบไม้หรือเปล่า
ซึ่งเขาก็บินไปก่อนหน้านั้นด้วยเหมือนกัน
หลังจากที่ในมายพอรู้ว่าวันนี้ตำรวจมาตรวจคนบ้านพัก
ปรากฏว่า ติดต่อประสานกลับมาว่าจะขอเดินทางกลับมา
ในวันที่ สิบ กุมภาที่จะถึงเนี่ยครับ
เพื่อมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
นี่คือบรรยากาศตอนที่ไปตรวจค้นบ้านของนายมาย

ทราบว่ามีความเกี่ยวข้องกันเรื่องการเงิน
บริษัทนี้จดทะเบียนจัดตั้ง สิบสี่ มิถุนายนปี หกสี่

ส่วนนายมายเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด
ก็คือรองลงมาดูแลฝ่ายการตลาดต่าง
แล้วทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มชูกำลัง
การตรวจค้นวันนี้ทุกจุดเป็นการตรวจค้นตามเป้าหมาย
พบว่าเชื่อมโยงกันกับทางกลุ่มผู้ต้องหา
ออกหมายจับไว้ทั้งหมดมี สิบสาม หมายจับครับ

ที่ทำได้ก็แค่บันทึกเอาไว้ยังไม่ได้มีการอายัดนะครับ

จะเกี่ยวข้องกับผู้ที่ถูกออกหมายจับหรือไม่อย่างไร
คือสี่พี่น้องบ่อใบไม้รวมด้วยไหม
ท่านก็บอกว่ายังเปิดเผยรายละเอียดส่วนนี้ไม่ได้ ค่ะ

ชื่อต่างที่ออกสื่อไปรวมอยู่ด้วยไหม
ท่านก็ยังไม่สามารถจะระบุรายละเอียดได้ทั้งหมด

มีอิทธิพลแล้วจะสาวไปถึงไหม

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการออกหมายจับเพิ่ม

เดี๋ยวจะมียุทธการปฏิบัติการตรวจเพิ่มด้วยนะครับ
ก็จะต้องหาดูความเชื่อมโยงต่าง
มีชื่อของนายมายไปเกี่ยวข้องด้วยไง
แล้วก็มีชื่อของหนึ่งในสี่บ่อใบไม้มาเกี่ยวข้องด้วยไงฮะ

ลองฟังทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์
ตอบคำถามนี้เพิ่มเติมครับ ส่วนกรณีที่เข้าข่ายหรืออยู่ในขบวนการแล้วมีการหลบ
หนีไปแล้วนะครับก็ เราดำเนินการสืบสวนติดตามจับกลุ่มอย่างกระชั้นชิดครับ เบื้องต้นผู้ต้องหาที่อุดรเขาปฏิเสธข้อหา ก็อาจจะภาคเศษอยู่นะครับแต่ว่าเบื้องต้นขอสอบสวนก่อนผมยังก็ไม่ยังไม่เจอเพราะว่าอยู่ระหว่างเดินทางมาถึงช่วงเย็นครับ นี่ล่าสุดเมื่อตอนช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาครับ
ทางด้านของรองผู้การตำรวจไซเบอร์

เมื่อหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาเลยนะครับคุณผู้ชม
นายซิโก้เนี่ยให้การปฏิเสธครับ
จากตอนแรกเจ้าตัวให้การภาคเศษ

แล้วไม่ได้รู้จักกับพี่น้องสี่บ่อใบไม้ที่พูดถึงกันด้วย
ทีนี้ถามว่าเงินที่โอนเข้าบัญชีมานี่ยังไง
เจ้าตัวยอมรับว่ามีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีจริง
แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนและที่ไหนด้วยฮะ
ซึ่งตำรวจก็เลยพยายามจะสอบไล่เรียงเส้นทางการเงินอ้าว
คือเงินเข้าจริงแต่ไม่รู้ว่าใครโอนมา
แปลกมากน้องคิงคนโอนเงินเข้าบัญชีเรา

ถูกต้องครับแล้วถ้าเกิดว่าโอนมาหลากหลายบาทหลายล้านบาท

ตำรวจก็เลยต้องไล่เรียงเส้นทางการเงินและข้อมูลต่าง
ซึ่งเป็นโพยลูกค้าในสมุดที่ตรวจยึดได้
แต่นายซิโก้เขาไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับ
เห็นว่าวันพรุ่งนี้ สี่ กุมภาพันธ์จะคุมตัวไปขออำนาจศาลอาญา
ฝากขังผลัดแรกเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้า
อันนี้ก็คือยุทธการทลายรังมาเก๊าแปดแปดแปด

และอย่างที่บอกหมายจับอาจจะออกมาเพิ่มหลังจากนี้ไปพี่น้องสี่บอยไม้จะรวมอยู่ในสิบสามหมายจับหรือไม่ต้องรอติดตามนะครับ ตัดมาครับที่ภาพของตำรวจสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิปรากฏว่าจับหนึ่งในสี่พี่น้องบอใบไม้
ที่เป็นตำรวจเอ๊ะ เกี่ยวข้องกันไหมเนี่ย อืม
ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นการกักขังเจ็ดวัน

วินัยที่ลาไปต่างประเทศ
ลาเกินกำหนดลานานเกินไป
ไม่ถูกตามระเบียบของสตชคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต้นสังกัดทำหนังสือขอให้มากักขังที่นี่หนึ่งกุมภาพันธ์
ส่วนประเด็นเรื่องของเว็บพนันมาเก๊าแปดแปดแปด

ดังนั้นอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าอีกหนึ่งประเด็น
คงต้องรอตรวจสอบและติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมฮะ
แค่เรื่องของการลาราชการผิดระเบียบ